พาคุณผู้ชมไปดูความสดใสเกี่ยวกับผู้ที่จบการศึกษา
ก็คือการรับปริญญานั่นเองนะคะ
ปริญญาใบนี้เป็นปริญญาใจด้วย
ปริญญาใจสำหรับผู้ที่สูงอายุที่ตั้งใจเรียนมาตลอด

ใช่ค่ะโรงเรียนอนุรักษ์ปัญญานุสรจังหวัดพยาวนะคะ
ออภัยนะคะห้าสิบเอ็ดคนด้วยกันนะคะ
เป็นคุณยายวัยแปดสิบสามปีรวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
บรรยากาศในโรงเรียนอนุรักษ์ปัญญานุสรวัดเชียงของอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
อบอวนไปด้วยความรักแล้วก็ความอบอุ่นของคนในครอบครัวนะคะ
ทุกคนพากันมารวมแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุ ห้าสิบเอ็ด คน
ที่สำเร็จการศึกษาและเข้ารับปริญญาชีวิตบัณฑิตปัจฉิมวัยรุ่นแรก
ซึ่งมีพระเทพยานเวทีที่ปรึกษาเจ้าคณะวัดขออภัยนะคะที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพะเยาเป็นประธานค่ะ
ทางด้านนางตุ้ยอินตราชอายุ แปดสิบสาม ปี
ในผู้รับปริญญาชีวิตบัณฑิตปัจฉิมวัยบอกว่ารู้สึกดีใจที่เรียนจบแล้ว
แล้วก็ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้สวมชุดคุยรับปริญญานะคะ
ซึ่งเข้าการเข้ามาศึกษาเล่าเรียนครั้งนี้ทำให้ได้รับความรู้ทั้งทางโลก
และทำธรรมค่ะไปฟังเสียงคุณยายกันค่ะ
อย่างก็ได้ได้หลายอย่างอยู่เจ้า ยายมีลูกแปดคนนะเจ้า
คุณยายยืนยันเองเลยนะคะมาเรียนครั้งนี้
ได้ทั้งเรื่องของทางโลกแล้วก็ทางธรรมนะคะ
ขณะที่พระครูภัยจิตธรรมาพรเจ้าอาวาสวัดเชียงของ
ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนอนุรักษ์ปัญญานุสรณ์บอกว่า
ผู้สูงอายุทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงที่สำเร็จการศึกษาปีนี้
เป็นรุ่นแรกของโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ
โดยมุ่งหวังจะเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับผู้สูงอายุนะคะ
เรื่องของจิตใจแล้วก็ร่างกายค่ะ
รวมทั้งส่งเสริมการพัฒนาตนเองและการ เรียนรู้ตลอดชีวิต ครับ
ของผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ
โอ้โหดีนะเป็นภาพแห่งความประทับใจเลยนะฮะ